คุณผู้ชมคะวันนี้เป็นวันที่มีพิธีชาปนกิจ
หรือว่าพิธีเผาเด็กชายวัยแปดขวบที่ถูกพ่อเลี้ยงฆ่าด้วยการทรมาน
เชื่อว่าคุณผู้ชมติดตามข่าวนี้อยู่นะคะทั้งโอ้โหเตะน้องเอาสายไฟเขี้ยนน้อง
เอาเคเบิลไทยรัดข้อมือน้องไว้ตามจุดต่างของบ้าน
ให้น้องดื่มปัสสาวะตัวเองกินอาเจียนตัวเองคือทำทุกอย่างแล้วสุดท้ายน้องเขาตายค่ะ
คุณผู้ชมสิ่งที่มันน่าเศร้าที่สุดคือวันนี้ตอนที่ได้มีการญาติญาติได้มีการเปิดโลง
เพื่อจะร่ำลาน้องเป็นครั้งสุดท้ายทั้งยายทั้งน้าชายและญาติญาติเนี่ย
ทรุดลงไปข้างโลงกันหมดเลยเพราะว่าน้องนอนตายตาไม่หลับอะค่ะ อุ้ย ทำไมมันทรมานคนใจสั่น คนนรกชิงหมาเกิด เกิดเป็นเทวดานะลูกนะ ตายตายตาย
นี่ค่ะไม่มีใครกลั้นน้ำตาอยู่สักคนเดียวโดยเฉพาะคุณยายกับน้าชายเขาบอกว่าภาพนี้จะติดตาเขาไปอีกนาน
ภาพที่หลานชายนอนในโรงแล้วตาไม่หลับ
โอ้โหเขาบอกว่ามันมันสุดจะทนแล้วจริงอะเชื่อเลยว่าหลานเองคงต้องทุกข์ทรมานมากอะ
ถึงยังลืมตาอยู่แบบนี้นะคะก็ยังคงโกรธแค้นทุกคนยังคงทวงถามว่าทำได้ยังไง
จิตใจทำได้ยังไงทำกับเด็กตัวแค่นี้จนเขาตายได้ยังไง
ซึ่งระหว่างทำพิธีเผาร่างของน้องเนี่ยแม่ก็มางานนะคะ
แต่ว่าแม่เนี่ยนั่งอยู่ด้านล่างเมนแม่ก็นั่งร้องไห้ไม่พูดไม่จากับใครเหมือนกัน
คือบางพื้นที่เนี่ยเขาก็มีความเชื่อกันว่าแม่เนี่ยไม่สามารถเผาศพลูกได้พ่อแม่อะไรอย่างนี้นะคะ
ซึ่งระหว่างนั้นเนี่ยญาติญาติเพื่อนบ้านและชาวบ้านที่มาร่วมงานเนี่ยไม่ได้โกรธแค้นแค่นายวิรัตพ่อเลี้ยงที่เป็นคนฆ่าน้องนะ
แต่โกรธแค้นแม่ของน้องด้วยก็ยังคงไปตะโกนด่าทอแม่กลางงานศพงานเผาเนี่ยเลยว่าทำไมถึงปล่อยให้สามีใหม่ให้พ่อเลี้ยงฆ่าลูกตัวเองได้ขนาดนี้
แถมน้องชายของแม่ก็คือน้าของเด็กอะค่ะต้องมีญาติคอยประกบเลยนะเพราะว่าคือเห็นหน้าพี่แล้วมันก็โกรธอารมณ์มันก็ขึ้นอะ
ญาติก็ต้องคอยแบบห้ามเอาไว้ว่าไม่อยากให้มีเรื่องค่ะ
โอ้โห นี่ค่ะ

ทุกคนก็ตะโกนด่าแม่นะคะแม่ไม่ได้ตอบโต้อะไรเลยนะคะคือแม่เนี่ยมาร่วมงานก็คือนั่งซึมร้องไห้ตลอด

เครียดสะสมแม่กินไม่ได้นอนไม่หลับเลยสักคืนเดียว

ต่อให้แม่พูดหรือไม่พูดอะไรทุกคนก็ประนามแม่อยู่แล้ว
ในงานศพลูกชายแม่ก็ไม่ได้คุยกับใครเลย
เพราะแม่รู้ว่าทุกคนโกรธแล้วก็ไม่ให้อภัย

ถ้ามันมีการตรวจสอบเชื่อมโยงแล้วแล้วเธอมีส่วนผิดด้วยจริง
บอกว่าแม่ก็พร้อมยอมรับจะไม่สู้รบกับอะไรอีกแล้ว

หนูจะไม่ไหวแล้ว

ก็อย่างที่เคยบอกไปถ้าแม่ต้องโดนแม่ก็ยอมรับ
แม่จะยอมทุกอย่างแม่จะไม่อะไรแล้ว
เราได้คุยกับคุณยายของน้องด้วยนะคะ
โอ้โหเรื่องที่คุณยายเล่านี่นะ

ยายบอกว่ายายคิดถึงหลานมากยายเลี้ยงมากับมือ

ภาพที่ติดตายายก็คือภาพที่หลานเนี่ยนอนตายตาไม่หลับ
เพราะว่าหลานถูกทำร้ายอย่างทรมานจนตาย
แต่ยายเชื่อนะว่าหลานรู้ว่ายายคิดถึงมาก
แล้วก็ทุกข์ทรมานใจที่หลานต้องตายไปแบบนี้
หลานมาหายายทุกวันเลยนะ ยายบอกว่าหลานมาหาทุกวัน
มายืนมองหน้ายายแล้วยิ้มให้ยาย
เหมือนอยากให้ยายลืมภาพที่หลานถูกทรมานถูกทำร้ายอะค่ะ
คุณยายก็บอกว่าไอ้ความคับแค้นใจ
ความโกรธแค้นของคนในครอบครัวมันไม่หายไปง่ายหรอก
เราได้คุยกับน้าชายค่ะหูน้าชายบอกเลยนะว่า
ต่อให้เป็นพี่แท้ก็ต้องรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ลูกกับสามีให้สามีมาอยู่เหนือลูกได้ยังไง
ถ้าพี่พิสูจน์ตัวเองได้ว่าสำนึกผิด
และยอมให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับตำรวจ
เราค่อยกลับมาคุยกันแบบพี่น้องใหม่อีกครั้ง
ส่วนนายวิรัติขอพูดสั้น
ขอให้โดนโทษประหารตายตกตามหลานไปเลย
อย่างที่ผมบอกเลยครับถ้าโอกาสมันมีมีให้ทุกคน

ผมขอความจริงจากเขาแค่นั้นพอ
ถ้าเขากล้าพูดความจริงผมกล้าให้อภัย
แต่เขาต้องรับกรรมที่เขาทำใจหนึ่งผมก็สงสารเขานะครับ

เกิดในภพภูมิที่ดีลูก
ให้มีเป็นเจ้าดาน้อยอยู่บนสวรรค์ชั้นฟ้า
ก็เกิดชาติไหนพุทธไหนก็ให้เกิด
ในพ่อแม่ที่ใจดีมีจิตเมตตาลูก

ก็ยังมาเกิดเหมือนในชาตินี้เลย
ให้เขารับโทษที่ทำกับหลาน
ยายอะไรขนาดนี้ก็ให้ก็ได้รับร้อยเท่าพันเท่า
นี่ดูแล้วแม่ของเด็กที่เสียชีวิตนี่
โดดเดี่ยวจากทุกคนจริงนะ

แล้วก็ยุติธรรมจังหวัดรวมถึงผู้แทนบ้านพักเด็ก

ของนายวิรัติผู้ต้องหาที่ก็คือพ่อเลี้ยงของน้องเนี่ย
แล้วก็สอบถามพฤติกรรมของแม่เด็กด้วยนะคะ
เพื่อนบ้านก็มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับอายการค่ะ
เพราะว่าคือนอกจากญาติญาติชาวบ้านครอบครัวแล้ว
เพื่อนบ้านบอกเพื่อนบ้านก็รับไม่ไหวเหมือนกัน

ที่ไม่ให้การช่วยเหลือลูกตัวเองเนี่ยนะคะ
ตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่าตรวจสอบห้องเช่าที่เกิดเหตุแล้ว
ไม่ได้มีแอร์ไม่ได้มีบานเกล็ด
เพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้เลยที่แม่จะไม่ได้ยินเสียง
ต่อให้ลูกไม่ร้องแม่ก็ต้องได้ยินเสียงพ่อเลี้ยงทำร้ายลูก
เตะทั้งตีทั้งฟาดทั้งเขี้ยน
เป็นไปไม่ได้ที่จะไม่รับรู้
แต่ประเด็นเรื่องการแจ้งข้อกล่าวหากับแม่เนี่ย
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องดูสำนวนของพนักงานสอบสวน

ยังมีหลายข้อมูลที่ยังเป็นความลับในสำนวนคดีนะคะ
แต่พนักงานอายการก็มีการประชุมหารือกับพนักงานสอบสวนแล้วค่ะ
คดีนี้ถือเป็นคดีตัวอย่างที่น่าจับตามองอีกคดีหนึ่งนะครับ